เอาไปที่เชียงใหม่ค่ะมีกล้องวงจรปิดนะคะเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นรถเก๋งคันหนึ่ง
ขับย้อนสอนย้อนไม่ได้ย้อนน้อยนะคะย้อนหกกิโลเมตร
ชนกับรถเก๋งชนกับรถกระบาดที่เข้ามาเลนปกติไปสองคันเลยเนี่ยค่ะคันนี้ค่ะ
คือเห็นวิ่งมาคันเดียวก็นึกว่าขับถูกทางจริงคือย้อนสอนคุณผู้ชมเห็นไหม
ทางซ้ายเนี่ยเขาวิ่งไปทางวิ่งตรงออกไปซึ่งทางนี้ต้องวิ่งสวนกลับมา
แต่คันนั้นน่ะวิ่งเลนซ้ายสุดแล้วก็สวนเข้าไปเฉยเลยนะคะ
รถที่ขับมาในช่องทางปกตินี่โอ้โหหลบกันเบรกกระทันหันกันจ้าละวันเลย

เขาบอกว่าขับย้อนสอนเนี่ยตั้งแต่ทางลอดแยกสารเด็ก
ผ่านศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่
แล้วก็ทางลอดฟ้าห้ามรวมแล้วกว่า หก กิโลเมตร
ก่อนที่จะถูกตำรวจสกัดจับได้ค่ะ
ตรวจสอบกับสพแม่ปิงเจ้าของพื้นที่ก็ทราบว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มของคืนวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
คนขับรถเก่งคันนี้เป็นหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในอาการเมาหนักมากค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแล้ว

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอไม่เปิดเผยรายละเอียดไม่บอกว่าเป็นใคร
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าปริมาณสูงเกินกว่ากำหนดเนี่ยเกินเท่าไหร่
ได้รับความเสียหายไปสองคันแล้วด้วย
ซึ่งพนักงานสอบสวนสพแม่ปิงก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาเมาแล้วขับ

ซึ่งคดีนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างนัดให้คู่กรณีมาเจรจา
ตกลงค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ